เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือ ยังว้าว คุณล่ะ โหลดหรือ ยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชม
ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่

เวลาดีห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ

ในรายการ ร้องได้ให้ล้าน

ไม่เคยซ้ำกันแม้แต่อาทิตย์เดียว ค่ะ

เพราะว่ากระโปรงแหวกสูงมาก
ไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนหัวสูงขนาดนี้

ใส่ชุดนี้ปุ๊บนะโฆษณาเข้าเลย

ยาแก้ปวดหาย

หัวยาว อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ
ถอดมาก็หัวยาวอย่างนี้ ยาวอย่างนี้เลย

อังกฤษแต่ว่าเป๊กก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นทหารหน่วยไหน
แต่มีหลายคนในห้องแต่งตัวกระซิบว่าเป็นทหารม้า

ขออนุญาตเดี๋ยวเขาจะว่าไม่สมเครื่ององค์

คนอื่นอาจอยากใส่เรียบ
ฮิปสเตอร์เพราะฉะนั้นนี่ต้องอย่างนี้ ถูกต้องถูก

วันนี้ที่นั่งอยู่ด้านล่างทั้งห้าท่านทุกคนเลย
คุณนิกคุณแอมคุณจิ้งจกเขียว

นี่คือโฉมหน้าผู้แข่งขันที่ไม่ธรรมดาของเรานะครับ

ที่แน่นอนทุกคนมีความรู้

สุดหล่อของเรา คุณพี่แชมป์ คุณแชมป์

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่ เป็นไงบ้างคะ

มาก่อนเลย นกอะไรนก

วันแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นกินแล้วก็กินแล้วก็มีกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่ ก็

เนื้อหนังเนื้ออกไก่ครับ อกไก่ อ๋ออก

คนไม่ค่อยไกลครับ คุณแชมป์

สำเร็จ ขอบคุณครับ ค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอ

สวัสดีครับ

ไหน

เพลงนี้จริงๆแล้วผมไม่เคยร้องครับ แต่เคยฟัง ไม่เคยร้องเลย ฟัง ไม่เคยร้องเลยแต่เคยฟังครับ เพราะว่าอกหัก
อ๋ อ เป็นเพลง อกหัก เฮ้ยเคย อกหักอกอย่างนี้หักได้เหรอฮะ หนาขนาดนี้ อกหัก ฟังเพลงนี้ครับเพลงนี้ เพลงเขาโอ้โห อกแน่น อกหักเสียใจครับ ครับ ก็เป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันครับ ไม่ใช่ครับ เหรอฮะ อ๋อพ่อใครพ่อใครบอกได้ไหม อ ม อ๋อวงการพ่อื กายเหมือนกัน อ๋อ

คือวันนั้นเข้ามาเพาะกายแล้วอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
คุณนอกจากเป็นนักพ่อกายแล้วคุณยังชอบกีฬาเทควันโดอีกด้วยเหรอคะ

ไม่ใช่

มีคนใหม่ที่ดีกว่าครับ นี่

เรื่องความรักไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
ถ้าไปด้วยกันไม่ได้จริงก็เลิกกันดีกว่านะครับ
เพื่อไปหาหนทางที่ดีกว่าให้ชีวิต

ก็ฝืนๆเผื่อเลิกแล้วจะดีแบบนี้แบบพี่แชมป์เนาะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะพี่แชมป์เนาะ ครับพี่สันติสุขแกสะกิดอยู่ครับ

กับความรัก อย่าคิดว่าอกหักแล้วถูกทอดทิ้งอย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้กับครับค่ะ

ทิ้งสบายใจครับ แหมก็ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับก็แหมมีคนมาดามให้แล้วตกลงคนใหม่นี่ผู้หญิง
ผู้ชายครับ นึกว่า เจอทางสว่าง เราเจอทางสว่างแล้ว
ตอนกอดไม่กอดข้างๆด้วยเข้าข้างหลังเลยอะ โอ้ยโอ้ พูดเล่นพูดเล่น

เคยมีอดีตก็เลยเคยฟังเพลงนี้แล้วกินใจ

เพลงแรกนี่คงจะหยุดอะไรกันไม่ได้แล้วนะแต่
ต้องตอบผมมาก่อนอย่างเป็นพิธีการว่า เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทคุณแชมป์จะเล่นหรือจะหยุดครับ
อย่างที่บอกกันไปนะครับตัวช่วยมีประโยชน์เสมอนะครับ

ถ้าไม่แน่ใจในเพลงใดก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกหรือเพลงที่สิบ

ตลอดการแข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ว่า ทุกคนทุกคนบอกว่าใช้แต่ผมไม่ใช้ครับ

นี่นี่มั่นใจมั่นใจ

ตอนนี้อย่ามัวเพลิดเพลินแล้วก็หลงไหลในกล้ามของคุณพี่แชมป์
ไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมนะคะ

ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

เคยแค่หัวใจหรือเป็นของตายในสายตาน้อง พกไว้
เป็นไม้กันมา สันบ่น้องลา
หรือตัวสำรอง แห่งหลูตนซาเจ้าของยามใดแอบมองน้องกับเขาชิดใกล้
ทุกครั้งที่มีน้ำตาอ้ายก็เฝ้ามาปลอบโยนบ่ห่าง
คราบน้ำตาเริ่มจาง ทิ่มอ้ายตกสร้าง เจ้าสร้างเหตุใด

บ่พอหรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ
ผู้บ่าวบ้านบ้านจั่งอ้ายมีสิทธิ์เป็นได้
แค่มาไต่กลาย

เสียงร้องนี่รู้สึกจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

กว่าการแข่งกีฬาอีก นะแต่ว่าก ล้ามเนื้อนี่เกร็งกว่าตอนประกวดเพาะกายอีกนะ ใช่ครับ แต่ว่าในความ
ถ้าถูกต้องก็จะสุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ

นะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณแชมป์ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาท
คุณแชมป์ร้อง
ให้ให้ให้
ร้องได้ให้ล้าน